ปิดท้ายข่าวต่างประเทศมีสีสันเบาๆนะคะ
แต่อาจจะไม่เบาเพราะว่าเป็นเสียงปืน

เสียงปืนกับเสียงดนตรีมันจะเข้ากันได้ไหม อืม

เอาปืนมาผสมผสานกับเสียงดนตรีนะ

เขาบอกว่าซ้อมแบบนี้เนี่ย
สองสัปดาห์แต่เขาเป็นนักแม่นปืนอยู่แล้วค่ะ

ในการซ้อมไปเป็นหมื่นนัดเลยนะ

ต้องอาศัยความชำนาญจากสัญชาติยาน
ความรู้สึกกะเกณฑ์คาดคณี

ตรงกับเสียงจังหวะของดนตรี
ตัวเขาเนี่ยเริ่มยิงปืนมาตั้งแต่หกขวบค่ะ
แต่การนำเสียงปืนกับเสียงดนตรีมา
รวมกันผสมผสานเป็นศาสตร์เดียวกันแบบนี้เนี่ย

ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหมันมหัศจรรย์มากนะคะ